เหตุการณ์นี้ที่สงขลาคือทางไปสนามบินหาดใหญ่สงขลาเลยอะค่ะมีคนเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงขับรถไปแล้วไปจอดแล้วลงมาจากรถเอาปืนยาวลงมาจากรถ
ทีนี้เหมือนกับว่าไปแจ้งตำรวจด้วยแต่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ
คนที่เห็นนะนะไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งความแล้วก็ตำรวจแบบสวนกลับด้วยอะ
ว่าปืนจริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย

เนี่ยคุณผู้ชมคะน่ากลัวไหมล่ะคะ ถือปืนยาวแบบริมถนนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางถนนสายสนามบินที่สนามบินหาดใหญ่สงขลานะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเที่ยงเลยครับ
กลางวันแสกเที่ยงรถลาวิ่งกันเยอะแยะมากมาย
แต่ผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุแบบนี้เฉย
ขับรถมาจอดริมถนนลงจากรถถือปืนยาวลงมา
แล้วก็ตะโกนโวยวายอยู่กลางถนนนะคะ

ด่ารถที่วิ่งผ่านไปมาด้วยนะ
คันไหนผ่านตะโกนด่าคันไหนผ่านตะโกนด่า
ทุกคนงงชาวบ้านกลัว
มีคนเอาคลิปหลักฐานเนี้ยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.หัดใหญ่

ก็เขาไปแจ้งก็อยากให้ตำรวจมาช่วยตรวจสอบให้ไง

พิสูจน์แล้วเหรอว่าเป็นปืนจริงอะ
เขายิงหรือเปล่าไม่ได้ยิงไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มีใครเสียหายนี่
ตำรวจย้อนกลับมาแบบนี้เดี๋ยวฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ ผมเห็นเขา ผมเห็น รถจอดติดกันอยู่แล้วเมื่อรถจอดติดกันอยู่ผมสงสัยผมก็เลยจอดรถดูแล้วเมื่อผมจอดรถ
เพราะว่ามีคนเนี่ยถือปืนแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ทำท่าทีทะเลาะกับคนนั้นคนนี้คนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในเวลานั้นมันมีรถสองแถวจอดอยู่
แล้วก็มีป้าแก่เดินลงมาและเมื่อมีป้าแก่เดินลงมาเนี่ย
เขาก็หันปืนไปหาป้าแก่แก่คนนั้นป้าคนนั้นเนี่ย

ป้าป้าแกบอกอะไรครับป้าแกก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ก็วิ่งอย่างเดียวครับก็วิ่งเท่าที่จะเร็วได้ครับ
ก็เดินผ่านไปวิ่งผ่านไปหลังจากที่เขาขับรถขึ้นไปแล้วเนี่ย
กลับขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับรถออกไปเนี่ย
เขาเอาปืนใส่ไว้ท้ายรถแล้วเขาก็ขับไปถึงจุดหนึ่ง
มันมี ทีสเปสอยู่ตรงนั้น
เขาก็จอดรถแล้วเขาก็ทะเลาะกับยามอืม
เท่าที่ผมมองเห็นคือเหมือนยามเนี่ยจะต้องมากราบไหว้หน้ารถอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับเบื้องต้นเหรอครับเบื้องต้นก็ดำเนินการโดยการรวบรวมเอ่อ
ให้ผู้คนที่สัญจรไปมาตรงนั้นระวังเพราะว่ามันมินเมมินเมย์จะเป็นแอคทีฟชุตเตอร์ได้
มันน่ากลัวตรงนั้นครับ แต่มันน่ากลัวมากนะคุณผู้ชมนะเนี่ย เจอแบบเนี้ยเอาเนี่ย
ชาวบ้านบอกกลัวกันมากค่ะเพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
จนมีคนเจ็บจนมีคนตายเจ้าหน้าที่ไม่ควรจะเพิกเฉยนะไม่รู้แหละ
ปืนจริงปืนปลอมยิงหรือไม่ยิงก็ต้องตรวจสอบขยายผลจับตัวให้ได้
ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปเฉยเฉยใช่ไหมคะ โอ้โหแล้วแม่ถึงเวลาที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะนะ
ไอ้พวกแบบไปคลั่งไปกราดไปยิงไปทำร้ายเขาหรืออะไรเนี่ย
ตำรวจก็ชอบบอกว่าถ้าพบเห็นสิ่งผิดปกติต้องสงสัยหรือว่าดูแล้วมันเป็นอันตรายเนี่ย
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ แต่พอแจ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่สวนกลับมาแบบนี้
แต่ไม่รู้นะเดี๋ยวรอฟังเจ้าหน้าที่ชี้แจงด้วยเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
สื่อสารกันผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
เพราะเรื่องแบบนี้เจ้าหน้าที่ปล่อยผ่านไม่ได้หรอกต้องไปตรวจสอบไปจับกลุ่ม
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงก็ แหมพี่ต้องไปดูให้เขาหน่อยแหละใช่ไหม
หรือว่าญาติพี่น้องนะฮะหรือว่าเจ้าตัว เห็นคลิปตัวเองแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ออกมาหาเจ้าหน้าที่เขาหน่อยกันแล้วกันนะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไปหาให้นะ
ชาวบ้านที่เขารอฟังข่าวจะได้สบายใจว่าเออมันยังไงนะฮะ